ชาวบ้านเนี่ยไปแห่กระถิ่นกัน
เรียกว่างานนี้แห่แบบอลังการ
แถมยังมีขบวนไก่ย่างวิเชียรบุรีด้วยค่ะ
สนุกสนานคึกคักคลึกคลื้นกันเลยดีทีเดียวนะคะ
จุดนี้คือบริเวณวัดสามแยกนะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลสะประดู่อำเภอวิเชียรบุรี

เมื่อวานนะคะก็บอกเลยว่าคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านมากมายแต่งตัวสวยงาม
แต่งชุดไทยไม่พอยังแต่งเป็นชุดไก่อีกต่างหาก เออนะ โอ้ไก่ไก่ไก่ไก่
แต่ละคนก็แต่งตัวจัดเต็มมาร่วมขบวนแห่งานกระถิ่นค่ะ
เพื่อที่จะสมทบทุนนำเงินต่างนั้นไปบูรณะหลังคากุฏิสงฆ์ที่มันชำรุดผุพัง

มันดูไก่ น้อย ดี ไอ้หนูน้อย เออไก่น้อย
ไก่น้อย ไก่ย่างก็มี อันนี้

แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ
ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวิเชียนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแต่ละคนก็พร้อมใจกันมาร่วมขบวน

ใส่ชุดไทยออกมาสวยงามนะคะ
เพื่อที่จะสร้างบรรยากาศให้คึกคัก
สำหรับปีนี้ยอดกระถิ่นที่ทางวัดได้ก็คือ
ก็คือ สอง เก้า สี่ หนึ่ง สาม สี่
คุณไม่บอกเป็นจำนวนเงิน
คุณบอกเป็นหลักตัวเลขมาอย่างนี้มันเท่าไหร่แน่

หมื่น สี่หมื่น สี่แสนอะไรก็
ใช่ไหมสองแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท ทางนู้นเขาจดใหญ่เลยเนี่ย เออ

คือพอบอกเป็นตัวเลขนู่นนี่นั่นมาก็คือจะจดอย่างเดียว

บอกว่าเป็นคนที่งมงายเป็นคน ที่มุ่งมั่นใน ในเรื่องของความเชื่อ เท่านั้นเอง แค่ ตั้งใจ เอาเป็น ว่าไม่ว่ากันมันเป็นกุศลดีๆที่เราอยากจะจดจำก็ไม่ว่าแต่หลังจากเสร็จสิ้นขบวนแห่

นะคะชาวบ้านเขาก็มาทำอีกหนึ่งพิธีที่สนใจ
นั่นก็คือล้วงปิงปองเสี่ยงโชคอ่าเห็นไหมคะบอกเลยว่าเฮงรวยนะแต่ว่าใครจะได้
อะไรกลับไปก็แล้วแต่คนอย่างคุณพี่คนนี้เขาจุดทูปและทำการล้วงสิ่ง

นี่ตามนั้นเลย เฮ้ย โอ้โฮ

อุ้ยแต่เลขมันเหลือง อะไรว่าไปว่าไปคืออะไร ว่าไป
ว่าไปคืออะไร ก็ว่าไปก็ทำไป สิ อ๋อให้ เล่าไปเรื่อยๆได้ อ่านี่นี่นี่
นี่มีซูมให้ดูด้วยเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย